พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่กาลสินกันหน่อยนะคะ
ความรักที่มันมีเรื่องความหึงหวงที่มันมีความระแวงเข้ามาเกี่ยวข้อง
มักจะจบไม่ค่อยสวยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะที่จบลงด้วยความตาย
ผู้ชายกับผู้หญิงไปเช่าห้องพักเปิดโรงแรมอยู่ด้วยกันนะคะ
แล้วปรากฏว่า ผู้หญิงอยู่ในสภาพนอนหงายที่ลำคอเนี่ยมีรอยเขียวช้ำเลือดไหลออกทางหูน้ำลายฟูมปากเลย
ผู้ชายเป็นคนทำค่ะนั่งเฝ้าศพทั้งคืนด้วยนะก่อนตัดสินใจหนีออกไป
ไปหาแม่บอกให้แม่พาไปหาตำรวจนะคะ
ตำรวจสภยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งมานะคะว่าพบศพอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่บ้านโคกศรีในตำบลอุ่มเม่า
ก็มาตรวจสอบก็พบศพนางสาวพักจิราเซี่ยงไหลวัยยี่สิบเจ็ดปีอยู่ที่นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน อย่างที่บอกว่าสภาพของผู้เสียชีวิตตอนที่เจอเนี่ยนะคะ
หงายสวมเสื้อยีนแขนยาวสีฟ้านุ่งกางเกงยีนสีดำมีน้ำลายฟูมปากเลือดออกที่หู
และที่ลำคอเนี่ยมีรอยเขียวช้ำร่างกายไม่มีบาดแผลอื่นนะคะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงค่ะ
สอบถามพนักงานรีสอร์ทเขาก็บอกว่าห้องนี้เนี่ยมีผู้ชายกับผู้หญิงมาเปิดห้องพักอยู่ด้วยกัน
กลางดึกวันที่ยี่สิบแปดพอครบกำหนดเวลาพักพนักงานก็ไปเคาะประตูเรียกค่ะ
ผู้ชายเนี่ยหายตัวไป จากนั้นกลางดึกที่ผ่านมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะคะ
นางพิสมัยพิมพแสงวัยห้าสิบสามปีพาลูกชายคือนายพงเทพพิมพแสงวัยยี่สิบแปดปี
ไปหาตำรวจสพยางตลาดค่ะเล่าให้ฟังบอกว่า
ลูกชายนายพงเทพเนี่ยไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยาในรีสอร์ท
ซึ่งยังไม่รู้ว่าภรรยาอาการเป็นยังไงตัวเขาก็กลัวความผิด
เลยอยากมาขอคำปรึกษากับตำรวจก็เป็นจังหวะใกล้กันกับที่ตำรวจได้รับแจ้งมา
ให้ไปตรวจสอบศพผู้หญิงซึ่งก็คือเรื่องราวตรงกัน
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวภักจิราก็คือภรรยาของนายพงเทพนั่นแหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวนายพงเทพเอาไว้ เบื้องต้นเขาก็ยอมรับสารภาพนะคะเขาบอก
เขาระแวงเขากลัวว่าภรรยาเนี่ยจะมีผู้ชายคนอื่นทะเลาะเรื่องนี้กันบ่อยมากหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งผู้หญิงทนไม่ไหวอะค่ะนางสาวภักจิราก็เลยหนีเข้ากรุงเทพเลยหางานทำ
จะกลับมายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเองแล้วคืนวันเกิดเหตุวันที่ยี่สิบแปด
นางสาวพักจิราไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงเขาก็หึงอะค่ะ
ก็เลยตามไปลากตัวมาจากที่เที่ยวมาเปิดห้องพักที่รีสอร์ท
ตั้งใจว่าจะมาพูดคุยเคลียร์กันแต่มันเคลียร์กันไม่จบค่ะ
มันเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยผลักนางสาวพักจีราล้มลงบนที่นอน
แล้วก็เอามือเนี่ยบีบคออย่างแรงจนนางสาวพักจิราแน่นิ่ง
แล้วก็ตายคามือ หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ย
เขานั่งเฝ้าศพนางสาวพักจิราทั้งคืนเลยนะคะไม่รู้จะทำยังไงดี
จนตัดสินใจได้ว่าไปหาแม่ให้แม่พาไปหาตำรวจ
ฝ่ายแม่เองก็บอกว่านางสาวพักจิราเนี่ย
เป็นม่ายลูกติดสามคนอยู่กินกับลูกชายมาสามปีแล้วค่ะ
คือฝ่ายผู้หญิงเนี่ยหน้าตาดีลูกก็เลยหึงหวง
มีปากเสียงกันบ่อยครั้ง แล้วขณะเดียวกันลูกเองเนี่ย
มีอาการบกพร่องทางจิตเวทต้องกินยาเป็นประจำด้วย
แต่ก็อีรอปเดิมอะค่ะพอเห็นว่าเหมือนอาการจะดีขึ้น
ก็เข้าใจว่าตัวเองน่าจะหายแล้วก็เลยไม่กินยาอย่างต่อเนื่องไม่ยอมไป

เพราะว่าขาดยาแล้วก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้น สี่หาโมงแลงเหรอแม่ค้าขายของแม่กันมันในวันเบาดิ เพราะว่า แล้วว่าจั่งใด ก็ว่าขาเมียเนี่ย ว่าทำลายร่างกายทะเลาะวิวาทกันนี่ล่ะบ่คิดว่าสิตายเนาะ เขาเจ้าได้แต่งงานกันบ่
ทะเลาะกันเหตุใด หึงหวง ผัวหึงเมียหรือเมียหึงผัว ผัวหึงเมีย ก็ได้ข่าวว่าประวัติเล่า ใส่ยาจิตเวช จ้ะ รักษาตัวมาโดนจักปี ก็ขาดยาบ่กินยาแต่ว่าเจ้าของเศร้าบ่ไปกินยา ตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ

สาเหตุทำให้ถึงแก่ความตายค่ะ
ก็นำตัวส่งพนักงานสืบสวนดำเนินคดีต่อไปแล้ว